คุณผู้ชมครับท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไปเองเลยครับ
นำกำลังกว่าร้อยนายไล่ล่าฉุยขาวจันท
ค่ะไปแล้วนะ นิดเดียวคลาดกันนิดเดียวครับ
คุณผู้ชมฮะนะครับยังตามจับมาไม่ได้
ที่กลุ่มนะครับของนายจำรัฐรักจันทร์หรือว่าฉุยเขาจันทร์อายุสี่สิบห้าปี
เขาเป็นผู้ต้องหาคนสำคัญแล้วก็เป็นมือปืนตามประกาศของ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติลำดับที่
ค่าหัวหนึ่งแสนบาทชมหน้าเป็นแบบนี้ฮะ
ถ้าใครเห็นแจ้งเบาะแสกับตำรวจได้นะครับ
นี่แหละฮะเขากับพวกในก่อเหตุยิงประทะกับตำรวจกอง
กับการหกกองบังคับการปราบปรามเสียชีวิต
แล้วก็ตำรวจได้รับบาดเจ็บอีกสองนาย
ต่อมาตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวนายพงศกรสุวรรณมโน
หนึ่งในผู้ต้องหาที่หลบหนีไปได้เมื่อวานนี้
แต่ยังมีผู้ต้องหาหลบหนีอยู่อีกสามคนประกอบไปด้วย
นายจำรัฐรักจันทร์หรือว่าฉุยเขาจันทร์
นายอัตภพลใหม่อ่อนหรือว่ารวยอายุยี่สิบเอ็ดปี
และนายเกรียงไกรชัยภูลหรือหนึ่งอายุยี่สิบเจ็ดปี
ภาพปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้ฮะ

นะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยนายตำรวจ
แล้วก็ชุดทำงานมาประชุมวางแผน
เพื่อจะติดตามไล่ล่ากลุ่มคนร้ายกลุ่มนี้

คุณต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะ
เนื่องจากกลุ่มคนร้ายกลุ่มนี้อันตรายและใช้อาวุธสงคราม

พลตำรวจเอกสุวัสดิ์นำกำลังตำรวจกว่าหนึ่งร้อยนาย

ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ฮะนี่ฮะ ใช้เฮลิคอปเตอร์
ขึ้นบินกดดันในพื้นที่เป้าหมายเป็นสวนยางพาราและสวนปาล์มน้ำมัน
ที่เชิงเขานุ้ยตะบนเขาพระอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลา
แต่ปรากฏว่าฉุยเขาจันทร์กับพวกนะครับไหวตัว
ไหวตัวหนีไปได้บุดหวิดครับก่อนตำรวจจะไปถึงไม่นานนะฮะ
ขณะที่ การค้นหาการตรวจค้นภายในสวนปาล์มน้ำมันนะครับ
พบร่องรอยการนอนอาศัยอยู่เจอเป้ด้วยนะเจอเป้ใบหนึ่ง
กางเกงขายาวสองตัวอุปกรณ์การเสพไอซ์อยู่ใกล้ขนำนะครับ
พบกล่องขนมกล่องนมกองฟืนที่เพิ่งจะมอดได้ไม่นานนะครับ
เมื่อเดินขึ้นเชิงเขาไปเล็กน้อยไปเจอเสบียงอาหารหลายห่อ
แล้วขออภัยครับไปเจอกองอุจจาระในสภาพใหม่
แสดงว่าคนอยู่แล้วคนเพิ่งไป
พลตำรวจเอกสุวัสดิ์นะครับพูดกับแม่ของนายจำรัฐ
ที่ตำรวจนำตัวให้มาช่วยเกลี้ยกล่อมนะฮะ
แล้วก็สอบปากคำเจ้าของบ้านที่อยู่เชิงเขานะครับ
ถึงกรณีที่มีรถเก๋งสีดำกับรถกระบะสีขาว
ที่ก่อนหน้านี้ตำรวจชุดสืบสวนพบว่า
มีการใช้รถยนต์สองคันครับ
แต่ขณะตรวจค้นเหลือคันเดียว
เจ้าของบ้านหลังนี้ยืนยันบอกว่าเขาไม่รู้เขาไม่เห็น
เมื่อคืนนี้อยู่กันกี่คนเอางี้

ใครมา ลูกน้องพ่องัวครับ ที่ไหน
ที่ไหนที่ว่าอยู่สองคน นี่ครับที่บ้านครับผม ที่บ้าน ครับผม รถกระบะคันขาวกับรถเก๋งสีดำเนี่ย นี่นี่กระบะคันขาวมันมี

กระบะขาวของเก๋งสีดำออกไปที่หน้าหน้าปากซอยเนี่ย
ผมไม่แน่ใจพี่ดูวงไอ้กล้องวงจรปิด
ไม่ต้องดูครับ คุณอยู่ในบ้านอยู่แล้ว

คุณรู้อยู่แล้วเพราะรถที่ออกจากที่บ้านคุณ

มันไม่เคยมาดีครับผม ไม่เคยมาดีครับ
ได้มาได้ไงรถสีขาวก็อยู่นี่

ก็รู้ว่ารถกระบะคันนี้ขาวเนี่ยเมื่อคืนก็ไปบ้านใคร

ไปบ้านใครอะ ไม่ได้ไปบ้านใครครับ ก็ผมไม่ได้ไปบ้านใครนี่ครับ
นี่แหละฮะสอบปากคำกันตรงนี้เลย
หลังจากปิดล้อมประมาณหนึ่งชั่วโมงได้ไม่เจอครับ
ไม่เจอฉุยเขาจันทร์กับพวก
ตำรวจก็เลยถอนกำลังออกจากพื้นที่แล้วก็วางแผนติดตามจับกลุ่มกันอีกทีนึง
ขณะที่เพจตำรวจสอบสวนกลางนะครับโพสต์ประกาศว่านะฮะ
เป็นประกาศจับครับบุคคลอันตรายในคดี
ยิงตำรวจเสียชีวิตที่อำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทธลุง
รวมสี่คนมีสามคนอยู่ระหว่างการหลบหนีการจับกลุ่มของตำรวจ
ก็คือนายจำรัฐรักจันทร์อายุสี่สิบสี่ปี
นายเกรียงไกรชัยภูลอายุยี่สิบเจ็ดปี
และนายอัธพลใหม่อ่อนอายุยี่สิบเอ็ดปี
ขอให้ผู้พบเบาะแสแจ้งกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
มีรางวัลนำจับหนึ่งแสนบาทครับ
ขณะเดียวกันทีมข่าวลงพื้นที่ไปยังบ้านพี่ชายของฉุยเขาจันทร์
ไปเจอในแววในแววนี่แหละครับพี่ชายของในฉุย
ไปเจอกันครั้งนี้นะฮะนายแววพาทีมข่าวไปดู
คุณตำรวจไปดูนี่ไปดูนี่ไปดูบ้านของในฉุย
บ้านของในฉุยเนี่ยคุณผู้ชมมีร่องรอยความเสียหาย
คือก่อนหน้านี้เนี่ยเคยถูกล้อมจับเมื่อหลายปีก่อน
และเนี่ยพี่ชายบอกนี่แหละคุณตำรวจก็นี่แหละ
สิ่งที่ตำรวจทำกับในฉุยนี่แหละทำให้ไม่ยอมมอบตัว
เพราะเขาเคยถูกเอาเปรียบเขาเคยถูกใส่ร้าย
จากตำรวจชุดจับกลุ่มครั้งก่อนที่ยิงกระสุนใส่บ้านของน้องชาย
ก็คือตัวในฉุยทั้งที่ไม่มีการต่อสู้ไม่มีการขัดขืน
แล้วทำต่อหน้าลูกเมียของในฉุย

กลัวเหลือเกินกลัวจะถูกตำรวจวิสามัน
แต่คิดว่าเขารู้จักน้องเขาดี น้องเขาไม่น่าจะมอบตัวครับ
คุณตำรวจหลันก็ ไอ้ตำรวจติดตามปืนให้หลันว่า
สู้แล้วสู้แล้วมันนะ คือไม่ต้องว่ายิงแล้วนะ
นี่เป็นเหตุผลที่พี่ฉุยไม่ยอมมอบตัวเพราะกลัวโดนเอาเปรียบอีกรอบหนึ่ง
ใช่ ตามความคิดนั้นถ้ามันไม่หมอบตัว
ถือว่าน่าน่าจะสาเหตุมาจากงานเป็นเรื่องจริงเดียว
แต่มันไม่หมดตัวคือเขา ปีด้ามันแน่